สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะค่ำๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเจอเจอกับเรือนขวัญแล้วก็คุณพลอยพิมรจิตเช่นเดิมค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความสง่างาม
งดงามของ แปด ชุดไทยพระราชนิยมนะคะ ซึ่งสวมใส่โดยเหล่านางแบบแล้วก็ดาราชั้นนำในบ้านเราถึง แปด ชุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบห้า พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ลานพระราชวังดุสิตนะคะ
นำทีมความสวยความสง่างามโดยนางแบบรุ่นใหญ่และผู้จัดละครหน่อยบุษกรค่ะที่มาในชุดไทยจักรพรรดิ
อุ๋มอาภาสิริในชุดไทยศิวาลัยค่ะ เอ๊ะศศิการชุดไทยจิรดา ตามด้วยนัทมีเรียมาในชุดไทยดุสิต ด้านแพนเค้กเขมนิจกับชุดไทยจักรีนะคะ สีออกจะเป็นสีน้ำเงินเข้มหน่อย สำหรับคุณแพนเค้กนะคะ ชุดนี้ เลยนะคะ ค่ะ คุณอืม
ส่วนน้ำตาลชลิตาค่ะมาในชุดไทยอมรินทร์นะคะรวมถึงสองเซเลบริตี้ที่มาในชุดไทยเรือนต้นชุดสีฟ้านะคะสำหรับชุดไทยเรือนต้น ส่วนชุดสีครีมทองนี่ก็คือชุดไทยบรมพิมานนั่นเองค่ะสวยงามกันทุกคนเลยนะคะงานนี้ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกเป็นเกียรติภาคภูมิใจและปลาบปลื้มใจอย่างค่ะ หาที่สุดมิได้ค่ะทันทีที่มีการแชร์ภาพกันนะคะของบรรดาดารานางแบบชั้นนำ